แล้วก็มีการสาภาพว่าฆ่าหญิงสาวคนหนึ่งคือกุ๊กกิ๊กนะฮะ
แล้วก็เอาศพไปฝังดิน
ศพนั้นเจอแล้วนะศพแรกในบ้านของนายไอซ์
ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังพยายามค้นหาอีกสองศพที่มีพยานเนี่ย
ได้ให้ข้อมูลกับตำรวจนะครับว่านายไอซ์ทิ้งศพอีกสองศพไว้ในบ่อน้ำ
คือปฏิบัติการในการค้นหาในบ่อน้ำสองวันต่อเนื่องแล้วนะ
คือวันพระสบดีที่สิบหกกับเมื่อวานนี้วันศุกร์ที่
เจ็ด บ่อก็ใหญ่ด้วยนะคะ
กี่ไร่ล่ะคุณโอ้โหเป็นไร่อะ
และพื้นที่ดินบริเวณบ้านของนายไอซ์ยี่สิบไร่
ใช่ค่ะแล้วคือการตรวจค้นบ่อเนี่ยเป็นการปูพรมค้นหาต่อเนื่องเลยนะ
ตั้งแต่วันพระฤหัสบดีที่ตอนแรกเนี่ยเจอชิ้นส่วนของกระดูกมนุษย์เนี่ย

ทีนี้พอมาเมื่อวานนี้งมค้นหา
ตอนนี้ค้นหาไปได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของบ่อรูปตัว แอล นี้แล้วนะคะ
เจออีกเกือบสามร้อยชิ้นสองร้อยแปดสิบแปด ชิ้น
ชิ้นคือเจ้าหน้าที่กู้ภัยซึ่งได้เรียกมาช่วย
มาทำหน้าที่ในการเป็นนักประดาน้ำลงไปค้นหา
ก็คือพยายามค้นหาทั้งตัวขอบบ่อ แล้วก็กลางบ่อ ค่ะ

สายเหมือนปูพรมอยู่ใต้น้ำนะคุณ
ก็ต้องใช้เชือกขึงไว้เป็นสี่เส้นสี่สายด้วย
แล้วก็เจ้าหน้าที่สี่สายแบ่งหน้าที่กันทำงาน

ก็หายากเจ้าหน้าที่บอกข้างล่างมันเป็นเลนหมดแล้ว

แล้วก็ที่สำคัญเลนบางช่วงมันลึกตั้งสามเมตร
คือบางทีมันดูดตัวเจ้าหน้าที่ลงไปเลยนะ ใช่
ตรงขอบบ่อยังพอยืนได้นะครับเพราะสูงประมาณเมตรกว่า
แต่ว่าถ้ากลางเนี่ยโอ้โหมันลึกมาก
เมตรเขาบอกว่าบ่อเนี่ยมันลาดไปเป็นเหมือนลักษณะกรวยแหลมอะค่ะ นะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ทำงานอย่างยากลำบากเหมือนกัน
พยายามใช้มือใช้อุปกรณ์ต่างในการที่จะไปหยิบเลนมา
ดูซิว่ามันมีโครงกระดูกมนุษย์เพิ่มเติมขึ้นหรือเปล่านะครับ
ซึ่งการปฏิบัติงานตลอดสองวันนี้
พลตำรวจโทปิยะอุทาโยผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พร้อมด้วยพลตำรวจโทษพักขพงศ์พงเพตราผู้บัญชาการ
ตำรวจนครบานก็เดินทางมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ระบุว่าตำรวจได้ตรวจพยานไปแล้วหลายปาก
ญาติผู้เสียชีวิตแล้วก็ญาติของผู้ที่คาดว่าจะเสียชีวิต

สำหรับกระดูกมนุษย์ที่พบวันแรกคือ ยี่สิบแปด ชิ้นนะ นะครับ ค่ะ
ได้ส่งตรวจนิติเวศโรงพยาบาลสิริราช

เพราะว่าต้องตรวจหาว่าเป็นใครเพศไหนอายุเท่าไหร่
ก็ต้องดูกระดูกชิ้นสำคัญ
คือวันแรกเมื่อวันพระสัปดีที่ผ่านมา
พบกระดูก ยี่สิบแปด ชิ้น แต่ยังไม่พบกระดูกศีร เอ่อ กระดูก กระโหลกศี

ชิ้นใหญ่ที่พบคือกระดูกเชิงกราน

แล้วก็มีกรามอันนี้มี
แต่ว่ากระโหลกศีรษะยังไม่เจอนะครับ
ตอนนี้ก็ต้องเพิ่มยุทธการในการค้นหาปูพรมค้นหา
กระทั่งเมื่อวานก็ค้นหาได้รวมทั้งสิ้น
กับของวันแรกเป็น สองร้อยแปดสิบแปด ชิ้น

ตำรวจเชื่อว่ามีผู้สูญหายไม่ต่ำกว่าสามคน
ตามที่พยานบอกนะฮะคนแรกเจอแล้วนะ

คนที่สองที่พยานบอกว่า
ก่อนหน้านี้เคยลงไปค้นหาในน้ำแล้วเจอกระโหลก
ที่นายไอซ์ไหว้วานให้ลงไปค้นหาจ้างวานดีกว่า

ห้าพัน ใช่เพราะว่านายไอซ์บอกว่ามีสองศพที่เอามาทิ้งลงน้ำ
ถ้าเกิดเจอหัวกระโหลกจะได้ หัวกระโหลกละ ห้าพัน บาท
ทีนี้พอคนที่เขาเป็นพยานเขาลงไปงมมาได้จริง
เอามาให้ในไอซ์ก็หวังว่าจะได้ตังค์ห้าพันบาท

เขาก็เลยโยนทิ้งแล้วก็วิ่งหนีไป
ทีนี้พอเจ้าหน้าที่ไปงมเนี่ยก็ยังไม่เจอกระโหลก
ดังนั้นจากที่พยานบอกบอกว่ามีสองศพที่เอาทิ้งน้ำ
มีหนึ่งศพที่ฝังดินเราเจอหนึ่งศพที่ฝังดินแล้ว

แล้วก็เอาพวกม้าหินเอาพวกประตูเหล็กดัดทับ
อีกศพหนึ่งบอกว่าใส่หีบเหล็ก

ส่วนชิ้นส่วนกระดูกที่พบทั้งหมดแล้วก็มีเสื้อผ้าผู้หญิง
เจ้าหน้าที่ก็นี่แหละครับต้องรอผลจากนิติวิทยาศาสตร์อีกครั้ง
แต่ก็เชื่อว่าเป็นโครงกระดูกมนุษย์ผู้หญิง

ถ้ามีการพบชิ้นส่วนมนุษย์และยืนยันแล้วว่าเป็นผู้เสียชีวิต
แล้วถ้าตรวจสอบพบว่าใครมีส่วนการทำผิด
ก็จะแจ้งข้อหาไล่เป็นส่วนไป
ศพก็หนึ่งกรรมหนึ่งวาระครับไม่ต้องกังวลครับ
ถ้าเจออีกก็ว่าอีกแล้วพบว่าใครกระทำผิดเข้าไปถึงตรงไหน
จะมีหนึ่งคนหรือมากกว่าหนึ่งคนเราแจ้งข้อหาหมด

ตอนนี้ก็มั่นใจนะครับว่าการค้นหาศพในบ้านของนายไอซ์เนี่ยเป็นสองศพแล้วนะครับ
ศพแรกอย่างที่บอกไปกุ๊กกิ๊กถูกฝังดินฆ่าแล้วถูกฝังดิน
ศพที่สองเป็นศพที่นี่แหละครับเจ้าหน้าที่ขุดพบชิ้นส่วนกระดูก
บางส่วนในบ่อน้ำแล้วก็เป็นจุดที่น่าจะเป็นจุดทิ้งศพ
นั่นคือจุดที่มีประตูเหล็กดัดแล้วก็มีม้านั่งม้าหินอ่อนทับไว้
แต่ที่สำคัญคือยังไม่เจอกระโหลกศีรษะนี่คือศพที่สอง
ศพที่สามนะฮะเจ้าหน้าที่พยายามค้นหา
ตามที่นายไอซ์บอกเพื่อนไปว่าใส่หีบแล้วก็ทิ้งลงไปทั้งหีบ
เจ้าหน้าที่เมื่อวานทางอาสาสมัครมูลที่ร่วมกระตันอยู่
เขาเป็นกู้ภัยที่ทำหน้าที่ในการลงไปค้นหากระดูกนะครับ
ก็ได้ชี้แจงกับทางสื่อมวลชนนะครับบอกว่า
จากการตรวจค้นตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้แล้วก็เมื่อวันพระสบดีที่ผ่านมา
รวมทั้งสิ้นกระดูกมนุษย์ที่พบ สองร้อยแปดสิบแปด ชิ้น
ส่วนใหญ่เป็นซี่โครงด้านหน้าเป็นสะโพกแล้วก็ข้อเข่า
ซึ่งเป็นชิ้นเล็กโดยส่วนที่ทางแพทย์ยืนยันแล้ว
เกือบทั้งหมดเป็นกระดูกมนุษย์เหลือเพียงแค่ประมาณ ห้าถึงหก ชิ้น
ที่ไม่ใช่ของมนุษย์ซึ่งหลังจากนี้นะครับ
ก็ต้องนำไปที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลสิริราช

นอกจากนี้นะครับก็ยังต้องระดมพลในการค้นหากันอีกวัน
หรือหลายวันหรือไม่ตอนนี้ต้องรอคำสั่งจากเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
เพราะว่ากู้ภัยนักประดาน้ำเหล่านี้ก็เป็นคนที่มาช่วยปฏิบัติภารกิจ
ส่วนภารกิจนะฮะเขาเปิดเผยบอกว่าเป็นการปูพรมแบ่งหน้าที่
แบ่งเป็นสี่ชุดนะครับชุดละสี่นายขึงเส้นเชือกเนี่ยเหมือนเป็นแนวไว้ใต้น้ำนะครับ
แล้วชุดละสี่นายก็จะปฏิบัติภารกิจในการดึงเชือกไปเรื่อย
แล้วก็อีกมือหนึ่งก็ควานหาเศษกระดูกไปเรื่อย
แล้วคือการหาเนี่ยค่ะคือข้างบนเนี่ยมันจะเป็นเลนเขาต้อง
เขาต้องใช้เอื้อมไปสุดแขนจนถึงดินแข็งเนี่ยนะ
ประมาณศอกหนึ่งแล้วต้องเป็นมือชนมือ
คือพยายามจับไปเรื่อยทุกอย่างค่ะ
จนมือชนมือมือเจ้าหน้าที่ชนกัน
เป็นการปูพรมค้นหาอันนี้เรียกปูพรมใช่
แล้วเขาบอกว่าอุปสรรคก็มีอยู่บ้างนะฮะ
โดยที่บริเวณริมบ่อก็ต้องแยกว่าที่งมลงไปมันเป็นกระดูก
หรือเป็นเศษไม้หรือเป็นพวกขยะนะครับ
อกจากนี้ในส่วนที่ไม่พบกระดูกชิ้นใหญ่นั้น
ก็สืบเนื่องจากว่าศพมนุษย์เนี่ย

อาจเกิดการผูกกร่อนหรือว่ามีวัตถุขนาดใหญ่ทับลงไปอีก
จนทำให้กระดูกมนุษย์แตกหัก
มันเลยกลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นเล็กแบบนี้นะครับ
นี่คือเมื่อวานปฏิบัติภารกิจนะครับ
ส่วนช่วงเย็นเห็นมีรายงานออกมานะครับ
ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งแท็กซี่ มา สุดทางก็คือบ้านในไอซ์นะครับ

ชรเกษมสี่สิบเจ็ด ใช่ครับทางตำรวจทางสื่อมวลชนก็งงแหละฮะ
และไม่ได้ติดตามข่าวสารว่านายไอซ์ถูกจับหรือเปล่า
ก็ไปถามว่ามาทำไมยังไงบ้าง
เป็นเพื่อนที่รู้จักกันเมื่อสิบกว่าปีก่อน
นั่นสิแต่มาซอยนี้แล้วนะแล้วมาสุดทางด้วย
ว่าจะเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์อะไรต่อไปหรือเปล่านะครับ
นี่คือความคืบหน้าในคดีใหญ่นะครับ